คุณผู้ชมครับปกติเราจะเห็นแต่ข่าวเป็นสายโทรไปก่อกวน

สายด่วนหนึ่งหกหกเก้านี่แหละที่ก่อกวนเธอและทำให้พ่อเธอต้องตาย
เธอโทรไปแจ้งบอกว่าพ่อป่วยหนักให้รีบมาช่วยเหลือ
แต่กลายเป็นว่าถูกปลายสายหนึ่งหกหกเก้าทำเสียงล้อเลียน
บอกไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับแล้วก็ทำเสียงเหมือนวางสายตู้ตู้
แบบเนี้ยใส่เธอสุดท้ายพ่อเธอเสียชีวิตจริงจริงอะค่ะครับ
เธอโพสต์ระบายเอาไว้เลยบอกว่าเธอโทรสายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ให้มารับตัวพ่อไปโรงพยาบาลเพราะพ่อหายใจไม่ออกจุกอยู่ที่คอ
โทรไปครั้งแรก ติดต่อได้ปกติ โทรไปครั้งที่สองไม่มีคนรับ
โทรไปครั้งที่สามเพราะว่าพ่ออาการแย่ลงและกลัวว่าเขาจะเข้ามาที่บ้านไม่ถูก
ครั้งที่สามนี่แหละค่ะคือตัวปัญหาเพราะมีผู้ชายรับสาย
แล้วก็เอาแต่พูดล้อเลียนเสียงเธอว่าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ
แล้วก็เรียนแบบเสียงตัดสายแล้วก็ตัดสายเธอไปเลยจริง
หลังจากนั้นพ่อเธอก็เสียชีวิตค่ะ เธอบอกว่าเธอรับไม่ได้
ไม่มีใครสนุกกับเรื่องแบบนี้แล้วเธอบอกเธอไม่ยอมด้วย ครับ
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
ทีมข่าวเราไปพบกับเจ้าของโพสต์ค่ะเธอชื่อว่านางสาวพันวิน
หรือว่าน้องมีนอายุสิบแปดปี ก็กำลังจัดงานศพอยู่
เป็นงานศพของคุณพ่อนะคะคุณพ่อพิสิทธิ์องค์พิสูจน์วัยห้าสิบสามปี
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ากรกฎาคม
อยู่พ่อหายใจไม่ออกแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เธอก็เลยโทรขอความช่วยเหลือไปที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ครั้งแรกติดต่อเรียบร้อยดีผ่านไปสี่นาที
พ่อบอกพ่อไม่ไหวแล้วจริงจริงครับเธอก็กลัวว่าสายด่วนเนี่ย
จะเข้ามาไม่ถูกเผื่อบ้านเธอซอยมันมันลึกลับน่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรยังไง
ก็เลยจะโทรไปอีกครั้งหนึ่งอืมคราวนี้ครั้งที่สองไม่มีคนรับสาย
แต่ครั้งที่สามเนี่ยค่ะอย่างที่เล่าไปเป็นผู้ชายรับสาย
ทำเสียงล้อเลียนเธอเธอถามว่าทำไมนานจังคนป่วยไม่ไหวแล้ว
เธอก็ร้องไห้ด้วยนะแต่ปลายสายล้อเลียนเธอบอกไม่ได้ยินครับ
อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า ก็โทร หนึ่งหกหกเก้า ปลายสายเป็นใครเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เรื่องนี้นายแพทย์พิเชียรวุฒิสถิรพินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีบอกว่าตอนนี้รู้เรื่องแล้วนะ เดี๋ยวจะดำเนินการหาตัวเจ้าหน้าที่คนนี้ให้เจอ อืม
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนด้วย ซึ่งหลังจากนี้โรงพยาบาลบอกว่าจะฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ